ส่วนประเด็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองบ้านเรานะคะ
โดยรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยให้กรุงเทพมหานครค่ะ
ส่วนทางด้านหน่วยงานความมั่นคงเขาก็ประเมินผู้ชุมนุมที่จะถึง
ที่จะมีการชุมนุมกันนี้นะคะน่าจะอยู่ประมาณหลักหมื่นเท่านั้น
ผู้จัดชุมนุมซึ่งรอบนี้ประกาศตัวรวมกลุ่มกันในนามคณะราษฎร สองห้าหกสาม
ก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวบริเวณสนามหลวงฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ถึงเรื่องความคืบหน้าในการจะจัดชุมนุมวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ยังคงย้ำข้อเรียกร้องของการชุมนุมสามข้อ คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออกจากนายกรัฐมนตรี
เปิดประชุมวิสามัญทันทีเพื่อรับร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญจากประชาชน
และข้อสามก็คือการปฏิรูปสถาบัน
สิ่งแรกหลังการรวมตัวกันในเวลา สิบสี่ นาฬิกาของวันที่ชุมนุมนะคะ
ก็คือการทวงคืนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก่อนค่ะ
กิจกรรมแรกที่เราจะทำนะครับเมื่อมีการรวมตัวกันเสร็จเนี่ย
ก็จะมีกิจกรรมการ ทวงคืนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ
เราเห็นว่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยซึ่งเป็นของประชาชนมาแต่เดิมเนี่ย
ถูกทางรัฐประเด็จการเนี่ยได้นำไปใช้นะครับ
โดยเจตนากันแกล้งใช้ต้นไม้ที่มันไม่ได้มีความสวยงามเนี่ย
ประดับตกแต่งเพื่อขัดขวางไม่ให้เราใช้อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ย
เป็นสถานที่สัญลักษณ์ในการชุมนุมนะครับ สิบสี่ ตุลาคม
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจะกลับมาเป็นของประชาชนจะไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆทั้งสิ้น

จะไปตั้งเวทีข้างในอนุสาวรีย์ตรงตรงโซนอนุสาวรีย์ อะเดี๋ยว

นุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยสะอาดแน่นอน ยุทธวิธีในรอบนี้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าจะใช้ชื่อว่ากินข้าวทีละคำคือใครเห็นด้วยกับข้อเสนอก็มาร่วมชุมนุม
มีการพักค้างคืนไม่กำหนดวันเวลาว่าจะกี่วัน
ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ชุมนุมแต่ยืนยันค่ะว่ามีเซอร์ไพรส์แน่
ส่วนจะตั้งเวทีตรงไหนยังไม่ขอเปิดเผยเชื่อว่าจะมีผู้มาร่วมชุมนุมไม่น้อยกว่าวันที่สิบเก้ากันยายน
เพราะมีหลายกลุ่มที่อยู่ต่างจังหวัดแจ้งมาแล้วและจองโรงแรมกันไว้แล้วว่าจะมาร่วมชุมนุมครั้งนี้ด้วย
ขณะที่นายประทีปกีรติเรขารองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองค่ะ
เป็นประธานการประชุมซักซ้อมทำความเข้าใจในการปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุ
ในการรักษาความปลอดภัยทำเนียบรัฐบาลเตรียมรับมือกับการชุมนุมที่จะเกิดขึ้นนะคะ
มีรายงานว่าฝ่ายความมั่นคงประเมินว่าน่าจะมีผู้มาร่วมชุมนุมเพียงหลักหมื่นเท่านั้น
นายสุพร อัฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าที่ประชุม
คาดว่าจะมีเพียงจำนวนหนึ่งที่มาชุมนุม แต่ก็ต้องเตรียมการดูแลและประเมินให้รอบคอบเพื่อความไม่ประมาทค่ะ
ทางด้านของนายสมโพธิประสาทไทยอดีตแกนนำคนเสื้อแดงอำเภอเมืองนครราชสีมาบอกว่า
ตัวเองและกลุ่มคนเสื้อแดงโคราชพร้อมจะเดินทางไปร่วมชุมนุมจำนวนมากแน่นอน
แต่จะมากแค่ไหนตอบไม่ได้เพราะมีทั้งจะเดินทางไปเป็นคณะและไปด้วยรถยนต์ส่วนตัวแล้วก็จะไปรวมกันที่กรุงเทพค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของอดีตผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์
พิธีเป็นไปอย่างเรียบง่ายนะคะแล้วก็ได้รับฉายาว่า

อุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่เก้า
และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
โดยยังไม่มีกำหนดลาศิกขา
ขณะที่พระจินตชโยหรือพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

ที่อุปสมบทวัดเดียวกันก่อนหน้านี้
มีกำหนดลาศิกขาวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมแล้วค่ะ